อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ผนึกพลังกับภาคเอกชน
ในการเดินหน้าผลิตอาหารเพิ่มอีกหลายเมนู
ทั้งข้าวผัดไก่ข้าวเหนียวไก่
เพื่อส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัย

เพราะเก็บข้างนอกตู้เย็นได้เป็นสิบสิบปี
ซีนศูนยากาศเรียบร้อยเก็บไว้ได้นาน
นี่คนชื่นชมเยอะตอนนี้ออกเมนูใหม่มาแล้วนะครับ
อาจารย์อัศวินอมรสินอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
หรือมมศนำผลิตภัณฑ์อาหารเมนูใหม่
ไปร่วมหาบรือกับตัวแทนบริษัทสีเชียงใหม่อุตสาหกรรมจำกัดนะครับ
ก็ไปนี่เลยบอกว่าอยากจะผลิตให้เพียงพอ
ทันต่อการช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย
รวมถึงให้ผู้ประสบภัยสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานนะครับ
อาจารย์อัศวินบอกว่าข้าวเหนียวหมูย่างที่ผ่านการฆ่าเชื้อสเตอราย
ชุดภายใต้โครงการกล่องข้าวน้อยให้แม่
ได้ผลิตแล้วก็แจกจ่ายไปแล้ว
แก่ผู้ประสบภัยแจกไปหมดแล้วนะครับ
ซึ่งก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่เน่าเสียคุณ
เก็บไว้ได้นานเก็บไว้นอกตู้เย็นได้นานถึงสองปีนะฮะ
เหมาะสมสำหรับพื้นที่น้ำท่วม
เพราะผู้ประสบภัยสามารถที่จะเก็บไว้เอาไว้ทานเมื่อไหร่ก็ได้
ยามที่หิวและที่สำคัญก็ไม่ต้องไปอุ่นร้อนด้วย

ก็สามารถนำไปอุ่นในเตาไมโครเวฟ หนึ่งถึงสอง นาที
หรือว่าต้ม สามถึงห้า นาทีโดยไม่ต้องนำออกจากถุงนะ
เพราะถุงที่ใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่สามารถทนความร้อนได้
องศาเซลเซียสแล้วก็ไม่ละลายไม่เป็นอันตรายด้วย
แสดงว่าหลังจากน้ำท่วมเสร็จหลังจากน้ำลดแล้ว
ช่วงฟื้นฟูแล้วก็ยังเก็บไว้ได้กินในอนาคตนะ
ใช่แล้วก็ล่าสุดนะคะที่คณะทำงานได้มีการพัฒนาสูตรใหม่
ใช้เนื้อไก่แทนเนื้อหมูใช้ชื่อว่าเหนียวไก่นะคะ
ซึ่งทางบริษัทเอกชนก็จะมาช่วยผลิตนะ
เพื่อให้ทันต่อความต้องการของผู้ประสบภัย
รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยอีก๒เมนูค่ะ
ให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี หกพัน ชุด
ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ด้วยนะจ๊ะ
กล่องข้าวน้อยให้แม่นะฮะคิดชื่อก็น่ารักด้วยนะครับ

พวกนี้ต้องสนับสนุนนักวิจัยเก่งเมืองเราเยอะมาก
ช่วงนี้ขอบคุณนะฮะล่ามภาษามือที่ทำหน้าที่หน้าจออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะครับ